แล้วก็เป็นมือสามของโลกจากเยอรมนีนะคะ
ที่เคยขึ้นไปเป็นมือสองของโลกจากรัสเซียนะคะ
ที่สาธารณรัฐเช็คในรอบชิงชนะเลิศค่ะ
เข้าเส้นชัยเวลา สี่สิบเอ็ด นาที เจ็ดจุดเจ็ดสองแปด วินาทีนะคะ
เก็บไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน
สนามต่อไปนะคะจะแข่งขันที่อินโดนีเซีย สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ
ขณะที่ทีมนักปั่นนครเพชรนครบาลเพชรบูรณ์เจ็ดนะคะคว้าแชมป์สนามแรก
คว้าเงินรางวัลไป สองหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศนะคะ
ซึ่งสนามต่อไปค่ะจะแข่งขันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
การแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ
ส่วนเทปบันทึกการแข่งขันค่ะสามารถชมได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาเที่ยงคืนค่ะ